เราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองวันนี้มีตำรวจที่เรียกตรวจรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ที่มาด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกพ่อกับแม่ลงจากรถ
มาพบกับเจ้าหน้าที่ปล่อยลูกน้อยวัยสองขวบอยู่ในรถเพียงลำพังนะครับ
แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อหนูน้อยคนนี้ไปกดล็อกรถนะครับ
จากด้านในทำให้ต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนะครับ
ใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถช่วยออกมาได้สำเร็จ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ทีม วี อาร์ กู้ภัยอ่างทองและพลเมืองดี ช่วยกันใช้ลวดขนาดเล็ก พยายามเกี่ยวมือจับประตูรถกระบะโตโยต้ารีโวสี่ประตูสีขาวจากด้านใน เพื่อช่วยเหลือน้องต่างๆ เด็กหญิงวัยสองขวบ หลังกดล็อกประตูขณะที่พ่อแม่ลงจากรถ กู้ภัย
ทำการแง้มประตูรถจากด้านบน เพื่อให้มีช่องว่างมากพอที่จะแหย่ลวดลงไปปลดปุ่มล็อก
เพื่อเปิดประตูทั้งสองด้านท่ามกลางการลุ้นระทึกของพ่อแม่เด็ก
ที่ตะโกนบอกให้ลูกน้อยปลดล็อกประตูให้
ซึ่งน้องต่างก็ยังนั่งเล่นอยู่ภายในรถอย่างไร้เดียงสา
โดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
หลังจากช่วยเหลืออยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง

โดยใช้ลวดกดสวิตช์เปิดกระจก

จนสามารถเอื้อมมือเข้าไปเปิดประตูได้สำเร็จ

พ่อแม่ก็โผล่เข้าสวมกอดลูกสาวด้วยความดีใจ
ก่อนหน้านี้ตำรวจจราจรกลางอ่างทองตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
บนถนนสายเอเชียขาขึ้นเหนือในพื้นที่ตะบนจระเข้ร้องอำเภอไชโย
ก่อนที่จะให้จอดเพื่อทำการเปรียบเทียบปรับหลังติดไฟหน้ารถไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผู้เป็นพ่อจึงลงจากรถและบอกให้ภรรยาที่นั่งอยู่เบาะหลัง
ย้ายมานั่งกับลูกสาวที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับ
แต่ระหว่างที่พ่อกับแม่ลงจากรถ น้องต่างๆ ก็ใช้มือกดปุ่มล็อกประตูรถเอาไว้
โชคดีที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือน้องต่างๆออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้ใช้รถยนต์ที่มีลูกน้อยได้เป็นอย่างดีครับ
ส่วนที่จังหวัดน้องคายตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถกระบะชนเสาไฟส่องสว่างริมถนนริมโขงในพื้นที่ตะบนกวนวัน
อำเภอเมืองหนองคายท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะฟอร์ดสีบรอนเงิน
ด้านขวาของรถกระแทกกับเสาไฟได้รับความเสียหาย
เสาไฟส่องสว่างหักหนึ่งต้น จานดาวเทียมตกกระจัดกระจาย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับและผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ส่วนอีกคนที่นั่งแคปด้านหลังไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ตำรวจสพเวียงคุกสอบสวนทราบว่า
ทั้งสามคนเป็นคนงานบริษัทติดตั้งจานดาวเทียมแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย
ก่อนเกิดเหตุกำลังเดินทางกลับบริษัท
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักตกข้างทางและชนเสาไฟส่องสว่าง
ทางนี้หลังจากคนขับรถอาการดีขึ้น
ตำรวจสพเวียงคุกจะทำการสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง